กลับมาต่อนะคะกับสามนักศัตริย์ที่เหลือกันเลยดีกว่านะคะ
เริ่มกันเลยกับปีรกาค่ะ

ไม่ได้ชงไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้เกื้อหนุนอะไรนะครับ
แต่ว่า ก็ต้องขอให้ดูรอบเดือนให้ดีตามที่ผมบอกไปอย่างคนที่เกิดปีละกาเนี่ยต้องระวังให้มากที่
คือเดือนมีนาคม นะครับเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็เดือนกันยายน นะครับ
สามเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังให้มากนิดนึง นะครับ

เป็นช่วงที่เข้าสู่เดือนไม่เกื้อหนุนแล้วก็เดือนชง

ใช่นะครับแล้วก็คนที่เกิดปีละกาเอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักเนี่ย

ปีจอนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณพ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีมะแม่ที่ไม่เกื้อหนุน
เข้าสู่ปี ห้าเก้า ที่เป็นปีวอกที่เป็นปีกลางๆ

แต่ว่าก็หลุดพ้นจากที่วังวนความวุ่นวาย

การงานเท่าที่ผมดูจากพื้นฐานดวงนะครับ
ก็ต้องบอกว่าอยู่งานเดิมไปก่อน
อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
เพราะว่าคุณจะเป็นลักษณะหนีเสือปะจราเข้อยู่

แล้วส่วนเรื่องของการเงินกับความรัก
ค่อนข้างจะประสานกันก็คือตรงที่ว่าความรักต้องใช้เงิน
เวลามีแฟนแล้วมันจะต้องแบบพาไปนู่นพาไปนี่

ที่เกิดปีจอผมอยากให้ระวังเกี่ยวกับ
ทางเดินอาหารสักนิดนึง นะครับอืม
เพราะว่าในช่วงในช่วงปีหน้าเนี่ย
เรื่องของการเดินทางเดินอาหารเนี่ย
ค่อนข้างจะเป็นเป็นหลัก จะแบบพวกกรดไหลย้อน
กระเพาะอาหารอะไรก็เป็นได้
แล้วก็ต่อไปก็ไปปีกุลเลยเนาะ
นะครับ สุดท้ายแล้ว อ่าปิดสุดท้ายแล้วนะครับ

นานทีคุณจะแบบว่า จะเจออะไรบ้าง

ก็อย่างนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังก็คือ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเป็นปีมะแม่ที่สมพงษ์กับปีกุล
แต่พอเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าสู่ปีวอกที่
ไม่เกื้อหนุนกับคนที่เกิดปีกุล

ต้องกระชับรัดเข็มขัดตัวเองทุกอย่าง
พูดง่ายว่าคุณจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนเมื่อปีห้าแปด
ที่คุณจะสามารถไปไหนก็ได้ใช้จ่ายอย่างสบายกายสบายใจ

ใช่เพราะว่าผมบอกเลยว่าหนึ่งการเงินคุณการเงินคุณมีเกณฑ์ช็อต
การงานคุณจะต้องมีปัญหาคนรอบข้าง
แล้วก็เรื่องสุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุ
แล้วก็เรื่องของความดันคอเลสเตอรอลเบาหวานด้วย

ระวังทุกเรื่องเลยนะคะ

แต่ผมก็ไม่อยากจะพูดให้แบบเสียกำลังใจ
แต่เอาเป็นว่าถ้าประคองตัวเองจนถึงปีหกศูนย์ได้

แต่ว่าพี่หมอโจ้เคยบอกว่าให้อัปเดตไปเรื่อยๆด้วย
ในช่วงระหว่างเดือนมันอาจจะแบบว่าเดือนนี้แบบโอ

อะไรอย่างนี้ ก็ให้แบบว่าดูควบคู่กันไปด้วยใช่ครับ

เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงประเด็นแซ่บๆของเรานะคะ ในช่วงนี้
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหน
ที่มีดวงเฮงเฮงเฮงเฮงเฮงเฮง
ดปี ห้าเก้า ค่ะ อยากได้เขาอยากได้

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ปีที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของเห็งทั้งเกือบทั้งปีเลย

นึกว่าปีเดียวคุณผู้ชมหูผึ่งเลย

ก็ปีแรกนะครับที่จะเป็นปีที่เฮงทั้งปีนะครับ

ยินดีด้วยค่ะ
ปีต่อไปนะครับปีมโลงครับ

เอาไปเลยอะ

ปีวอก อืม
และปีสุดท้ายนะครับก็คือปีมะเสง
ปีนี้ที่ผมพูดไปบอกได้เลยนะครับว่า
มีแนวโน้มที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ย

คิดว่ามันจะทำแบบว่ามันยากอะ

ก็ยินดีด้วยกับสี่นักศัตริย์ที่ดวงเฮงตลอดทั้งปี
แต่ว่ายังไงก็ตามก็อย่าลืมนะ
ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หมอโจ้มากค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถเข้ามาดูย้อนหลัง
ใช่แล้วค่ะ และในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะรวบรวมนะคะ สถานที่สุดฮอตและของกินสุดฮิตมาให้คุณผู้ชมเผื่อว่า
คุณผู้ชมนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีในช่วงปีใหม่แบบนี้
แล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้น ต้องติดตามกันให้ได้ในช่วงหน้าค่ะ